มีคนตั้งคำถามถึงระบบราชการเมืองไทยนะคะว่าเมื่อไหร่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงสักที
ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่พ่อเนี่ยบัตรประชาชนหมดอายุ
คือสำหรับผู้ป่วยคือพอดีพี่ชายเขาเป็นทหารเพราะฉะนั้นพ่อจะได้สิทธิ์ใช่ไหมคะ
ในเรื่องของการรักษาแต่มันต้องใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัว
ทีนี้บัตรประชาชนพ่อหมดอายุเธอก็เลยไปถามทางเจ้าหน้าที่ว่า
ต้องทำยังไงได้บ้างเพราะว่าคุณพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เจ้าหน้าที่ยืนยันคำเดียวเลยยังไงก็ต้องแบกพ่อมาที่ที่ว่าการ
เพื่อทำบัตรประชาชนใหม่ต่อให้พ่อติดเตียงอย่างไรก็ตาม
เธอบอกจริงเหรอมอบอำนาจก็ไม่ได้เหรอ
เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ต้องหามมาเท่านั้น
เธอเลยบอกเอาวะไปก็ไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้สิทธิ
ในเรื่องของการรักษา เธอแบกพ่อไปค่ะ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำคือถ่ายรูปแค่นั้นเลย
ใช้ข้อมูลเก่าลายนิ้วมือก็ไม่ได้ปั๊ม
สุดท้ายวันนั้นพาพ่อกลับไปที่บ้าน

โอ้โหเธอบอกว่าคือแล้วยังไงอะ
มันนี่เหรอนี่ราชการไทยในยุค ห้าจุดศูนย์ ใช่ไหมคะ

เธอโพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้นะคะ
เธอบอกคือพ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ป่วยติดเตียงแล้วอาการก็ไม่ดีมาตลอด
ก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่มีวิธีอื่นเลยจริงเหรอ
นี่ค่ะ บัตรประชาชนคุณพ่อหมดอายุ
แต่คุณพ่อติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อาการไม่ดีมาตลอด
ถามแล้วถามอีกว่ามีวิธีอื่นไหมคะ
ที่จะไม่ต้องแบกผู้ป่วยมามันทุลักทุเลมาก
เพราะคุณพ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ย้ำแล้วด้วยนะคะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย

มีเอกสารมอบอำนาจมาได้ไหมคะ
สุดท้ายให้คุณพ่อปั๊มนิ้วมือมาหรือเจ้าหน้าที่

อำเภอยืนยันว่าต้องแบกผู้ป่วยมาค่ะ
จะติดเตียงอาการหนักใส่รถเข็นรถนอนเดินไม่ได้
ใส่สายมากมายหรือเครื่องช่วยหายใจ
ก็ต้องมาทำบัตรที่อำเภอค่ะ
ต้องมาให้รถพยาบาลไปแบกมาค่ะ
บัตรคนพิการถ้าหมดอายุก็ต้องมาทำใหม่ค่ะ
แบกไปที่สารากลางจังหวัดเหมือนกัน
หลายคนก็ต้องแบกไปทำค่ะ
สรุป สรุปเธอก็ต้องแบกคุณพ่อไปทำบัตรประชาชนใหม่ในวันที่เจ็ดมิถุนายน

พอกลับไปถึงบ้านเธอบอกคุณพ่ออ่อนแรงมาก
แล้วตีสามคืนนั้นพ่อเสียชีวิต
บอกไปถึงที่ว่าการอำเภอที่ต้องแบกไปเนี่ย

ที่เหลือใช้ข้อมูลเดิมลายนิ้วมงนิ้วมืออะไรก็ไม่ได้ปั๊ม
เธอถามว่าทำไมต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ใช่ไหม
ก็พ่อต้องใช้เบิกจ่ายตรงและรับสิทธิ์จากทางโรงพยาบาล

ขอถามว่าอะไรคือระบบราชการไทย
แล้วบัตรประชาชนใหม่ของพ่อเนี่ย จะใช้ตอนไหนดีล่ะ

แบกกันอีกกี่เคสต้องตายอีกกี่คน

คือป่วยติดเตียงไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะก็ไม่รู้ว่าที่ที่แบกไปอำเภอวันนั้นเนี่ย
มันส่งผลหรือเปล่า ไม่รู้จะส่งผลหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่า
พ่อเธอเสียชีวิต เอ๊ะเขามีภาพที่อำเภอไหม คืนนั้นเลยค่ะตีสาม
ที่คุณพ่อเขาไปทำบัตรเนี่ย อ่า อืม คือพอเห็นข่าวนี้อะค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะคะ ไปที่บ้านของเจ้าของโพสต์
ชื่อคุณปรางทองค่ะ คุณพ่อเธอชื่อคุณพ่อสมหมายนะคะ
คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนักข่าวไปถึงเจอท่านนี้พอดีเลยค่ะ
ครับ นายอำเภอเมืองปฐุมธานีนายธรรมนูลจำใสนะคะ
ลงพื้นที่ไปพอดีพอดีเลยไปถึงปุ๊บเขายกมือไหว้ขอโทษก่อนเลยค่ะ

นะขออภัยนะขออโหสิกรรมแทนแทน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
แล้วก็ต่อไปเนี้ยจะไม่ให้มีที่ผ่านมาผมก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเรื่องเรื่องระบบการ
ให้บริการแล้วก็จะทำให้ดีขึ้นแล้วก็จะไม่ให้มีแบบนี้เกิดขึ้นอีก
นั่นคือภรรยาของผู้ตายซึ่งก็คือคุณแม่นะคะแล้วก็คุณผู้หญิงทางด้านขวามือคือคุณปรางทอง
เล่าบอกว่าเช้าเจ็ดมิถุนายนเธอพาแม่ไปทำบัตรประชาชนใหม่
เพราะบัตรแม่ก็หมดอายุก็เลยสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนว่าเออ
พอดีคุณพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วบัตรก็หมดอายุเหมือนกันต้องทำยังไงได้บ้าง
เพราะต้องใช้รับสิทธิ์จากทางโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันเลยว่าต้องแบกมาเท่านั้น
เธอก็ถามว่าเออใช้เอกสารมอบอำนาจได้ไหมคะเพราะคุณพ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่าก็ต้องพาตัวมาเท่านั้น บ่ายวันนั้นน่ะ คือเธอหลังจากพาแม่ไปทำเสร็จปุ๊บ
พาแม่กลับบ้าน ช่วงบ่ายก็เลยต้องพาพ่อไปทำบัตรประชาชนอีกอะค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะ นี่คือบัตรใหม่นะฮะ คุณลุงสมหมายนะต้อง
ขออนุญาตคุณลุงนะครับขออนุญาตครอบครัวนะฮะ
แสดงความเสียใจด้วยจริงจริงแต่ว่า ใช่ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมดูภาพของคุณลุงที่เป็นภาพรูปถ่ายเวลาเราไปถ่ายบัตรประชาชนอะ
เนี่ยคือไปทั้งรถเข็นมีสายระบายของเสียออกจากร่างกายต่างคือไป
ในสภาพที่แบบ ก็แบกมาจริงจริงอะ ก็เจ้าหน้าที่เขาบอกต้องแบกมา
แล้วดูภาพบัตรที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้ คือเป็นภาพที่คุณลุงหลับตาแบบอ่อนแรงเพื่อจะถ่ายรูป
อืมติดบัตรอะค่ะอันนี้เห็นไหมเนี่ย
ปกติเราต้องลืมตาใช่ไหมเจ้าหน้าที่จะบอกให้ยิ้มให้ลืมตาให้อะไรค่ะ
คุณลุงแกไม่ไหวเห็นไหมฮะ อืมคือคุณปรางบอกว่าเธอเนี่ย
โทรไปขอความช่วยเหลืออาสากู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
เพื่อให้พาคุณพ่อไปทำบัตรประชาชนที่ที่ว่าการอำเภอที่ปฐุมธานี ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกที่เธอทั้งตอนแรกแค่งงว่าเอ้า
ทำไมต้องให้แบกผู้ป่วยมาในเมื่อคุณแค่ถ่ายรูป ครับ
แล้วคุณไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยลายนิ้วมงนิ้วมือก็ไม่ได้ปั๊ม
คือมันไม่มีเหตุผลว่าจำเป็นต้องแบกมา ประวัติอะไรใช้ข้อมูลเดิมหมด
ใช่คือสมมุติว่าถ้าเกิดต้องมีการปั๊มลายนิ้วมือสแกนใบหน้าสแกนรูม่านตาหรืออะไรก็ตามเข้าใจได้ว่าต้องแบกผู้ป่วยมา
แต่นี่แค่ถ่ายรูปเองอะ ถ่ายส่งไปให้ก็ได้มั้งคือเธอก็ แชะเดียว
พยายามหาทางออกในหลาย ๆ ทาง ปรากฏกลับมาถึงบ้านคุณพ่ออ่อนแรงมากขึ้น แล้วตีสามคุณพ่อเธอเสียชีวิตเลย
ถามว่าที่ออกมาโพสต์ต้องการอะไรอ๋อไม่ต้องการค่าเยียวยาหรืออะไรใดเลย
อยากจะสื่อสารไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐมากกว่า ว่ามันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงได้แล้วหรือยัง
พี่อำเภอเขามาถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นหนูขอแล้วกันนะคะ
เราจะไม่เรียกร้องอะไรแล้วให้พี่นำเภอจัดการตามกระบวนการของพี่ไปแล้วขอให้เคสของคุณพ่อค่ะ
เป็นเคสตัวอย่างและเคสสุดท้ายแล้วแค่นั้นค่ะแล้วต่อไปนี้หนูจะไม่ออกสื่อแล้วก็จะไม่ชี้แจงอะไรนะคะ
ก็ให้เป็นหน้าที่ของพี่นายอำเภอไปแล้วกันนะคะ ใช่เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเคสสุดท้ายแล้ว ให้เป็นอุทาหรณ์ไป
และแสดงว่าวันนี้ก็คือพอใจกับที่ท่านนายอำเภอได้มาได้มาให้คำชี้แจงอะไรต่าง

มันไม่สามารถเอาอะไรกลับคืนมาได้แล้วค่ะแต่อยากให้เป็นเรื่องเตือนใจและเคสสุดท้ายแค่นั้นเองค่ะ
ว่าขอเลยค่ะอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
เราก็ได้คุยกับนายธรรมนูลในอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ
เขาบอกว่าพอรู้เรื่องปุ๊บเนี่ยก็รีบสอบสวนเจ้าหน้าที่เลย
ฝั่งเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ ว่ายังไงฮะ
ตอนที่คุณปรางทองพาคุณแม่ไปติดต่อทำบัตร
สามารถไปติดต่อเรื่องราชการที่สำนักงานที่ดินได้ไหม

เจ้าหน้าที่ก็แจ้งบอกว่าต้องไปถามกฎระเบียบที่สำนักงานที่ดิน
ซึ่งในอำเภอเมืองปฐุมธานีบอกว่าจากที่คุยทั้งสองฝั่งข้อมูลไม่ตรงกันเลย
แต่ในฐานะที่เขาเป็นข้าราชการเขาบอกเขาขอเลือกฟังเสียงประชาชนก่อน
ขอฟังฝั่งของประชาชนขอเชื่อข้อมูลจากฝั่งประชาชนก็คือฝั่งคุณคุณเอ่อคุณปรางทองก่อน อ่า
และจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงในสัปดาห์หน้าค่ะ
ทีนี้ลองมาดูข้อเท็จจริงกันหน่อย ว่าปกติแล้วตามระเบียบของกรมการปกครองเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้พิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย

ตกลงเราต้องไปอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องไปยังไงก็ต้องไปใช่ไหม
ตามระเบียบกรมการปกครองนะคะเขาระบุเอาไว้ชัดเจนมากค่ะว่า
ถ้าผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุหรือบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ให้มอบหมายให้บุคคลในครอบครัวมาติดต่อขอรับบริการทำบัตรประชาชนถึงบ้านที่อำเภอได้
เขาเลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการสื่อสารผิดพลาดระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนหรือเปล่า
เพราะในกฎระเบียบกำหนดไว้ชัดเจนว่ามอบอำนาจได้และไปทำบัตรที่บ้านให้ได้
คือทางท่านนายอำเภอ บอกไปถามเจ้าหน้าที่แล้ว บอกอ๋อวันนั้นก็แค่เขาแค่มาถามภรรยาของคุณลุงเนี่ยมาถาม ว่าถ้าบัตรประชาชนหมดอายุจะสามารถไปติดต่อ ที่ดิน ได้ไหมเรื่องว่าจะไปติดต่อกรมที่ดินได้ไหม
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกก็ต้องไปถามกฎระเบียบของทางที่ดินเขา อันนี้ลูกน้องท่านบอกว่าอย่างนี้
แต่ถ้านายอำเภอบอกว่าโอ้ยผมไม่เชื่อลูกน้องผมหรอก ผมขอเชื่อฝั่งประชาชน ถ้ามันจะสื่อสารผิดพลาดเนี่ยคุณรัชพร เขาต้องไปหาป่อเต็ก

รถมาขนาดนี้ แล้วถ้ามันสื่อสารผิดพลาดจริงเนี่ย สมมุติถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่นะ ค่ะ
แล้วผมเจออย่างนี้ผมจะต้องรีบลงไปแล้วผมบอกโอ้ไม่ต้องคุณลุงกลับบ้านเถอะ ไม่นี่ให้แบกขึ้นมา
ถ่ายรูปจนเสร็จนะ แล้วระบงระเบียบต่างเนี่ยถ้ามันมีอย่างนี้จริงเนี่ยระเบียบกรมการปกครองมีอยู่จริงอย่างเงี้ย

ก็นี่ไงคะเลยต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
นายบุญยฤทธิประธานสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทย

ถ้าประชาชนเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ
ไม่สะดวกเดินทางมาถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนด้วยตัวเองเนี่ย
มันคือหน้าที่ของภาครัฐนี่เห็นไหม
มันคือหน้าที่ของภาครัฐค่ะที่จะลงพื้นที่ไปให้บริการกับเขา

เพราะคุณต้องให้บริการประชาชน
เพราะเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนของคุณมันมาจากภาษีประชาชน
นี่ดูเห็นไหมนี่นี่คุณยายนั่งถ่ายนี่เห็นไหม

ข้างหลังนี่มีส่วนสูงเรียบร้อย

เมื่อวานด้วยเหรอเมื่อวานนี้เองศูนย์บริหารการทะเบียนภาคห้าสาขาจังหวัดเชียงใหม่
หน่วยบริการทำบัตรเคลื่อนที่ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ถึงที่บ้านที่โรงพยาบาล
หรือที่ไหนก็ตามที่เขาขอแจ้งความจำนงไว้
มันทำได้อะ นี่ไงเห็นไหมไปทุกที่เลยเห็นไหมคะ
ก็วันนั้นถ้าไปหาคุณลุงเขาที่บ้านใช่ไหม
มันอาจจะไม่ลงเอยแบบนี้ก็ได้นะ
คือแม่ ลูกสาวคุณลุงก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ต้องการเรียกร้องเงินชดเชยเยียวยาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ

เพราะเธอก็ไม่ได้ว่าจะมาโทษว่าเหตุการณ์ในวันนั้นจะทำให้คุณพ่อเสียชีวิตหรือไม่อย่างไร
แต่คุณพ่อกลับมาเนี่ยคุณพ่ออ่อนแรงจริงหมดเรี่ยวหมดแรง
มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาคุณผู้ชมบอกว่าเคยเจอมากับตัวเองเป็นญาติของเธอนะคะ
บอกว่าถ้าป่วยติดเตียงเนี่ยให้ยื่นเรื่องขอทางอำเภอจะมีหน่วยเคลื่อนที่มาถ่ายบัตรให้ถึงที่บ้านเลย
แต่มันจะใช้เวลานาน ถ้าเกิดเคสไหนที่ต้องการบัตรด่วนๆอย่างเช่นถ้าต้องเอาไปไปใช้รักษาหรืออะไรต้องใช้แบบปัจจุบันทันด่วนหรือว่าใช้รีบใช้อะ อืม
ต้องไปถ่ายเองที่อำเภอถึงจะได้บัตรไปเลย
มันไม่ใช่ว่าแบบ หมดโดยฉับพลันอะไรอย่างนี้ไงใช่ไหม
ซึ่งถ้าเกิดป่วยจริงแบบไม่ไหวจริงเนี่ย
ผมว่ามันก็ยังพอมีช่วงเวลาที่จะสามารถที่จะใช้บัตรประชาชนใบเก่าได้อยู่ใช่ไหม อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเนี่ย
อันนี้คือถูกต้องแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราก็มีภาพให้ดู
แต่เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยของอำเภอเมืองปฐุมธานีนั่นแหละ

ก็ต้องรอผลสอบว่าเออตกลงคุณยืนยันใช่ไหม
ว่าเขามาติดต่อแค่เรื่องถามเรื่องที่ดินจริง
แต่ลูกสาวของคุณลุงเขายืนยันว่าไม่ใช่
วันนั้นคุณบอกว่ายังไงก็ต้องแบกมา
ทั้งที่เขาสามารถที่จะ ช่วยเหลือประชาชนได้
โดยที่ไม่ต้องให้ประชาชนมาลำบากลำบลอะไรขนาดนี้